มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยนเรศวร
มหาวิทยาลัยที่ดิฉันจบมา เองนะคะใช่ แล้ว
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขยะ ขยะ ขยะเอาไปแลกสิ่งของในชีวิตประจำวันมาใช้ได้
ยาสีฟันแปรงสีฟันเดี๋ยวนี้แลกได้หมด
ด้วยขยะไม่ต้องซื้อใช้ ขยะไป แลก ขวดน้ำ ก็แลกได้เหรอ?
แลกได้ค่ะ เป็นร้านศูนย์บาทนะคะ เป็นการสร้างวินัยปลูกฝังในการแยกขยะด้วยนะคะอ่า
ร้านศูนย์บาทป้ายเบอร์เรอเลยนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกกองกิจการนิสิต
จัดกิจกรรมเปิดร้านศูนย์บาทภายใต้แนวคิดเป็นร้านสินค้าอเนกประสงค์
เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับกลุ่มนิสิตและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยนะคะ
ทางมหาวิทยาลัยคิดวิธีการนำขยะบางส่วนที่จะนำไปรีไซเคิล
โดยการนำขยะดังกล่าวมาแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ
สบู่ยาสีฟันแป้งแชมพูอาหาร
แลกข้าวกล่องได้ไหมถือเป็นการลดค่าครองชีพของบุคลากรและก็นิสิตในมหาวิทยาลัยได้นะคะ
ซึ่งนายอนุพันธ์สิทธิโชคชัยวุฒิค่ะเป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตของมหาวิทยาลัยบอกว่า
เริ่มแรกเลยนะนิสิตและก็บุคลากรเขาบอกว่าเห็นด้วยที่จะเริ่มจากการบริจาคเงินกันคนละนิด
นำไปซื้อของมาไว้เป็นกองทุนกลางก่อนและหลังจากนั้นก็เป็นการเปิดให้บุคลากรและนิสิต
นำขยะในหอพักตัวเองที่บ้านตัวเองมาแลกของที่ซื้อรวมกันไว้
ซึ่งนางสาวเฉลิมขวัญชนะเป็นนิสิตจิตอาสาชั้นปีที่สามของคณะบริหารธุรกิจบอกว่า
กิจกรรมนี้ดีจังเลยปลูกจิตสำนึกของดิฉันเองและปลูกจิตสำนึกของคนอื่นๆด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการจะแลกสินค้าแลกสิ่งของไปใช้ในชีวิตประจำวัน
แลกกันได้ทุกวันเลยค่ะแต่ว่าเป็นช่วงเย็นนะ
นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวร
ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่สถานศึกษาต่างๆนำไปต่อยอดได้
และของขยะต่างที่เขาก็เอามาแลก
ขยะสดอะไรไม่เอานะ ไม่ได้ เดี๋ยวบูด ขยะเปียกไม่เอานะ